ว่าพอถึงวันที่สามสิบเมษายนแล้ว
พอไม่มีพระราชกำหนดฉุกเฉินแล้ว

หมอยงออกมาให้คำแนะนำ
บอกว่าถ้าเกิดการผ่อนคลายมาตรการอะไรต่างที่มันเร็วเกินไปเนี่ย
กังวลว่าอาจจะทำให้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีก
ทีนี้หมอยงก็เลยเสนอค่ะว่า
เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปดีไหม
ซึ่งเรื่องนี้นายแพทยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา
คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
หมอยงโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าการควบคุมโควิด สิบเก้า ให้หมดไปเนี่ยนับเป็นเรื่องที่ดี
แต่มันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจ
แต่ถ้าหากไม่ควบคุมโควิดสิบเก้าก็จะกลับมา
ดังนั้นเราต้องหาจุดสมดุล
หากจะผ่อนคลายมาตรการหรือว่ากิจกรรมต่าง
ก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
อาจจะเริ่มจากกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำก่อน

ก็อาจจะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ให้คนอยู่ที่ร้านน้อยที่สุดไม่มานั่งรอกันเป็นจำนวนมาก

ก็ต้องมีมาตรการทำยังไงให้คนไปซื้อของเท่าที่จำเป็น
แล้วก็ใช้เวลาในการซื้อของน้อยที่สุด
ลดการสัมผัสระหว่างคนจำนวนมากอันนี้ส่วนห้างนะ
แล้วหมอยงก็บอกว่าอย่างร้านอาหาร
ต้องจำกัดคนเข้าไปนั่งทานในร้าน
แล้วก็ต้องเน้นให้ซื้อกลับบ้าน
การกำหนดระยะห่างถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก
แล้วก็ยังย้ำนะคะว่าทุกคนควรอยู่บ้าน
แน่นอนว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน
ส่วนสถานบันเทิงการแข่งขันกีฬา
อันนี้ควรงดให้คนเข้าไปชมทุกคนต้องช่วยกัน
แต่คนที่เสียโอกาสเสียอาชีพไม่มีงานทำ
ก็จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล
แล้วก็จากผู้ที่มีความพร้อมที่จะช่วยได้
เนื่องจากประเทศไทยของเราต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ไปอีกยาวนาน
หมอยงบอกแบบนี้ดังนั้นก็ต้องจัดระเบียบสังคมใหม่

จนกว่าจะมีวัคซีนในการป้องกันโรค
ส่วน เฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊กสาธิตปิตุเตชะ ก็มีการโพสต์ภาพภารกิจอสมค่ะ
นี่เป็นอสมแกรปดรักนะคะที่เหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ย
เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็ไปส่งยาให้กับผู้ป่วยถึงที่บ้านเลย
เป็นการปรับการทำงานที่เข้ากับช่วงโควิด สิบเก้า
เห็นไหมคะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีเป็นกล่อง
ซึ่งกล่องนี้จะใส่ยาแล้วก็ขี่ไปตามบ้าน
เพื่อลดไม่ให้ประชาชนต้องมาซื้อยาเอง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการลดการแพร่ระบาดในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ครับ